เรียกอาจารย์ได้ไหม ได้ก็ตอนนี้ คุณก็ได้อะ นะก็เรียกกันนี่ เรียก นี่นะ คิ้วล่ะ คิ้วนะ นี่นะ เรนนี่นะฮะ ร้องไห้ขอโทษบอกไม่ได้ทำ อ้าวคิว เยอะ นี่เขาเป็นแบบว่า โบรกเกอร์เก่า

ผิดนะ หลังจากที่รายการช่อง

บริจาคนะฮะจนกระทั่งเพจอย่างแหม่มโพดำเนี่ยออกมาขอโทษคุณบ๊วยเชษฐวุฒิ

ก็จะเหลือแต่เพียงอาจารย์เรนนี่สุรปภา นะครับที่ยังไม่ออกมาชี้แจงใดๆนะครับ
ทั้งกรณีอ้างว่าคอหักตายแล้วฟื้นตายมาสี่สิบกว่าวัน

วันแล้วก็ฟื้นขึ้นมาคุยกับผีได้ทั่วโลก
มีอิทธิฤทธิ์เรียกบุรพกษัตริย์หลายพระองค์เนี่ยนะฮะ
หรือแม้กระทั่งไปกล่าวอ้างถึงบุรพกษัตริย์บอกมาในงานที่ปลูกเสกพระอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วก็ยังมีประเด็นบิดเบือนประวัติศาสตร์
ซึ่งรายการเองก็ถูกเตรียมถูกนะฮะเรียกตรวจสอบแล้ว
อีกทั้งยังถูกลูกชายของผู้มนวยการโรงเรียนนะครับ
เรนนี่นั้นอ้างผ่านรายการครับว่าได้รับเงินใต้โต๊ะจากผู้ปกครองมีบาปหนัก

เขาดำเนินฟ้องร้องหมิ่นประมาทนะ
ล่าสุดนะฮะคุณบ๊วยและทีมงานเนี่ยได้จัดงานบุญครั้งใหญ่นะครับ
เชิญครอบครัวช่องส่องผีร่วมงานถวายเทียนพรรษาณวัดแก้วฟ้าจังหวัดนนทบุรี
ท่ามกลางคนที่มาร่วมบุญเป็นจำนวนมากครับ
หลังจากเห็นจำนวนคนที่มาร่วมงานในวันนี้
ทำเอาอาจารย์เรนนี่ถึงกับรำให้ร้องไห้
ก่อนจะบอกว่าขอโทษทุกคนด้วยไม่ได้ตั้งใจทำให้ทุกคนเสียใจ
ยืนยันว่าตนเองไม่ได้ทำอะไรผิด
ขณะที่ตัวเลขยอดกระถินที่ลงอาจารย์เรนนี่เอ้ยไม่ใช่
ยอดกระถินที่วัดแก้วฟ้าได้ทั้งหมด ตอนนี้ก็สามล้านหก จ้ะ
ก็จะมีการจัดงานในวันศุกร์ที่เก้าตุลาคมนี้จะถึงนี้นะฮะ
ฟังเสียงหน่อยฮะ ไม่อยากให้ใครทะเลาะกันไม่อยากให้พี่ๆไปรุมเขาหรือใครมารุมเราคืออยากให้ทุกคนแบบ
นี่หนูเป็นชาว บ้านหนูไม่ใช่นักแสดงไม่อะไรทั้งสิ้นเลย หนู
คือเรนนี่ก็พูดมาแบบนั้นนะครับ
ก็ไม่รู้อันนี้อยู่ที่ทาง
เรื่องเรื่องเงินคงเรียบร้อยไปแล้ว
แต่เรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยก็มีคนทักทวงเยอะ

จารย์เป็นนักวิชาการคือสิ่งเขาก็จะบอกว่านั่นคือสิ่งที่เขาเห็น
มันก็เป็นนามธรรมนะ เราจะบอกได้ไงว่าเขาเห็นหรือไม่เห็น
แต่เลือดดูคุณแม่ตายไปสี่สิบกว่าวันแล้วฟื้นขึ้นมาได้เนี่ยคือ
คือก็มีมีแฟนคลับนะฮะก็โอเคในมุมแฟนคลับที่เขาเชื่อเรื่องนั้นก็ต้องก็ต้องเข้าใจเขาด้วย
แต่คนที่ไม่เข้าใจก็ต้องเข้าใจเขาด้วยเหมือนกัน

ว่าเขาไม่เชื่อนะฮะอย่างเช่นว่าตายมาสี่สิบเก้าวันเขาไม่ได้ขออะไรเลย
การตายสี่สิบเก้าวันถ้าเกิดว่าเออลำพังตายแค่วันสองวันเนี่ยแล้วฟื้น
เรายังพอทำเนานะ ถูกไหม เออ ยังพอเข้าใจได้
ยังพอเข้าใจได้แต่พอตายสี่สิบเก้าวันเนี่ยแน่นอนสังคมก็ถามเลยว่า
ขอโทษนะฮะตายที่ไหนโรงพยาบาลอยู่ที่ไหน
ไปคอหักแล้วอยู่โรงพยาบาลไหนที่ตายแล้วฟื้นขึ้นมา
แล้วไม่ได้มีการฉีดฟอร์มาลีนเหรอหรืออะไรต่างนานา คือถ้าตายสี่สิบเก้าวันนี่คือ
ด้วยสภาพของศพเนี่ยมันเน่าไปแล้วนะ แน่นอน
นอกจากว่าเขาเรียกว่าอะไรนะฮะเป็นผักคือยังใช้เครื่องช่วยหายใจนั้น
ไม่นี่คือตายเลยพี่ คอหักแขนหักอะไรตายเลย บอกว่าตายอยู่ในห้องดับจิตเลย
แล้วคอหักแล้วมันต่อได้ยังไงอะ คือถ้าอยู่ในห้องดับจิตเลยสี่สิบเก้าวันไม่ได้แล้วนะ
ต้องไม่มีอากาศหายใจ เขาไม่ได้โกหกนะ อย่างนี้ไง คอหักแขนขาหักแขนหัก คอด้วยอะไรดัง คอหักด้วย
ใช่ คอหักพี่ คอหัก ใช่ ถ้าเกิดตายแล้ว สี่สิบเก้า วัน ถ้าไม่ฉีดฟอร์มาลีนอย่างน้อยก็ต้องเน่าสิแม่
แน่นอน มันมีมันมีมันมีอันนี้เว้ยที่ที่เขาบอกว่าอันนึงนะแต่ไม่ถึง สี่สิบเก้า วันนะเรื่องที่เกิดขึ้นคือว่า
แล้วก็ปรากฏว่าวางไว้เนี่ยอยู่ในในโรงแบบฝรั่งอะมันก็จะเปิดให้ทำพิธีใช่ป่ะ
ปรากฏว่าร่างกายมันตีกลับมาจากหัวใจที่เต้นช้าจนจับไม่ได้เราขึ้นมาแต่อันนั้นคือยังไม่ได้ฉีดฟอร์มาลินไม่ได้อะไร
แล้วก็ยังอยู่ในงานศพคือไม่ถึงสองวันอะ คือตายแล้วก็เอามาทำพิธีที่ที่ศพฝรั่งที่ที่ฝาโลงเปิดครึ่งหนึ่งอะพี่

คิดดูคนคนในคนในงาน
ผมเคยทำรายการชั่วโมงพิษวงศ์
ผมทำมากับป๋องกระพลเนี่ยผมทำมาหกปีอะ

คือเคยแบบ มีตายแล้วฟื้นมี
มีผมไปมาทั่วฟ้าเมืองไทยแล้ว
ตายแล้วฟื้นมาแบบเออแบบอย่างมากก็สองวัน เออใช่อันนี้เหมือนฝรั่ง
วันตายแบบฟื้นตายอะไรอย่างเงี้แต่ว่าบางทีแพทย์ก็ตอบไม่ได้นะ
แต่เอาจริงนะเดี๋ยวนี้นะพอตายปุ๊บเขาก็ฉีดเลยป่ะวะ
ก็นั่นไงแต่ว่าคือ อันนี้คือเขาบอกว่าสี่สิบเก้าวันอะสี่สิบกว่าวัน แม่เราอะก็ฉีด ถ้าประกาศว่าตายอะนะเขาก็ฉีดเลย แน่นอน

เพราะว่าคือถ้าไม่ฉีดอีกวันรุ่งขึ้นก็เขียวแล้วก็แล้วก็ปริ
ก็นิ่งอะก็ไม่เห็นมีแล้วถ้าสมมุติว่าฟื้นขึ้นมาได้มันต้องเป็นข่าว
มีคนบอกว่ารู้สึกเขาจะบอกว่าตายสี่สิบ สี่สิบเก้าชั่วโมงนะครับไม่ใช่วันไม่ใช่นะสี่สิบเก้าชั่วโมง
มีคลิปไงที่พูดในงานอะไรอะ
เนี่ยผมก็งงอยู่นะ อันนี้คือในทวิตเตอร์บอกมา
บอกมาแบบนี้ แต่ก่อนหน้านี้ โอเค
ก็คือเห็นมีข่าวลงว่าสี่สิบเก้าวัน
ยังไงกันแน่ หรือเราเข้าใจผิด
หรือข่าวผิดอะเอามาสิ ไม่รู้เหมือนกัน
ใครรู้บอกมาหน่อยนะจะได้จะได้เข้าใจ
สองวัน ได้ สองวันก็เป็นไปได้ถ้าเกิดจะฟื้นขึ้นมาเพราะมันก็เคยมีกรณีแบบนี้ เออ แต่คอหักเนี่ย มี ไม่แต่ตอนนี้คอหัก คอหักนี่มันไม่ได้แล้วนะ คืออย่างบางคนที่

นางบอกว่าตื่นขึ้นมาจากห้องดับจิตค่ะ

เก้านะ เจ้าหญิงนิทรานี่คือยังมีชีพจรนะ
ใช่ไหมถ้าเป็นเจ้าหญิงทำไมถึงนอนเป็นผักอะ

ตายเกือบสี่สิบแปดชั่วโมงไม่ใช่สี่สิบเก้าวันค่ะพี่หนุ่ม

นะครับก็เดี๋ยวฝากมีใครที่รู้ข้อมูลส่งมาหน่อยนะ

คือมันมีทั้งสี่สิบเก้าวันทั้งสี่อย่างนี้ใช่ไหม

เป็นสี่สิบเก้าวัน ใน ยูทูบ เดี๋ยวเปิดฟังก็ได้เพราะว่าจะเป็นเสียงของอาจารย์เรนนี่พูดเองว่าวันหรือชั่วโมง